กันบ้างดีกว่านะคะที่เตรียมแล้วล่ะเตรียมที่จะเข้าสู่พิธีวิวานะคะ
กับวัดที่เจ้าบ่าวคุณโน้ตวิเศษในวันที่
ธันวาคมนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นงานใหญ่งานช้าง
พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นมงคลชีวิตคู่เลยนะ
สำหรับนางเอกสาวแพทิเซียกูธและว่าที่สามีนะคะคุณโน้ตวิเศษ
เข้ากราบขอพรและรับน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระสังฆราช
เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตคู่นะคะที่วัดราชบพิษค่ะ
คือต้องบอกเลยนะว่าเจ้าสาวเนี่ยสวยไหมคุณอะ จริง ใช่ค่ะ สวยมากจริง
ทริเซียเนี่ยเขาสวมชุดไทยศิวาลัยประยุกต์สีงาช้างชมพูนะคะ
คือฝีมือเนี่ยประนีตมากมาจากห้องเสื้อวนัทกูตูค่ะ
สำหรับชุดไทยชุดนี้นะคุณผู้ชมได้รับแรงบันดาลใจมาจากดอกบัวหลวงสีขาวขอบชมพูนะคะละเอียดมากคือเขาบอกว่าดอกนี้เนี่ยนะเป็นสัญลักษณ์แห่งความสะอาด
ความบริสุทธิ์คือนิยมใช้เป็นพุทธบูชาและในครั้งนี้ค่ะ
ทางห้องเสื้อเนี่ยได้มีการออกแบบลวดลายบนผืนผ้าขึ้นมาใหม่
แล้วก็ทำการจดทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยนะคะโดยชุดนี้เนี่ยมีชื่อว่า
ทันชนกกูธซึ่งเป็นชื่อจริงของแพทริเซียค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือมันพิเศษไปหมดเลยอะ ใช่ค่ะเขาบอกว่ามูลค่าของชุดนี้เนี่ยนะ
แปดแสนนะจ๊ะเกือบล้านนะคุณผู้ชม สมราคาล่ะสวยจริง
ใช่ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังได้ออกแบบเข็มกลัดพลอยพิงซะไฟ
ที่มีตัวอักษรย่อเป็นภาษาอังกฤษ พี วี ก็ย่อมาจากชื่อของเจ้าบ่าวเจ้าสาว
แพทริเซียแล้วก็วิเศษนั่นเองนะคะสวยงามมากนะคุณนะ งานละเอียดมาก
ใช่จากฝั่งเจ้าบ่าวจากฝั่งเจ้าสาวไปต่อกันที่ทางฝั่งเจ้าบ่าวกันบ้างดีกว่า
เจ้าบ่าวเนี่ยคุณผู้ชมสวมสูตรสีเข้มลุคแบบสุขุมนุ่มลึก
น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ของจริงคือแบบนี้คุณผู้ชม หล่อแบบสะอาด
ใช่คือหล่อแบบสะอาดแลดูเป็นคนอบอุ่นซึ่งก็เข้ากันดีกับเจ้าสาว
คนสวยของเรานะคะเมื่อวานนี้โอ้โหหลังจากที่โพสต์ภาพไป
ในโซเชียลคึกคักกันมากค่ะเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชม
แล้วก็แสดงความยินดีให้กับทั้งคู่เยอะเลยนะคะบันเทิงไทยรัฐเอง
ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวกันด้วยนะ
รอดูแล้วกันค่ะว่าภาพบรรยากาศพิธีฉลองมงคลสมรส
ในวันที่ยี่สิบสองธันวาคมนี้เนี่ยชุดของเจ้าสาวชุดของเจ้าบ่าว
รวมไปถึงแขกที่มาร่วมงานเนี่ยจะอลังการขนาดไหนเนาะ
เขาบอกเลยงานใหญ่งานนี้นี่ขนาดชุดแรกนะแปดแสนแล้วนะ
ต่อไปจะอลังการแล้วก็มีความพิเศษขนาดไหน

เดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐจะเก็บภาพมาฝากแล้วกันคุณผู้ชมค่ะ